อีกหนึ่งเรื่องสถานการณ์ร้อนบนท้องถนนอีกแล้ว
อากาศร้อนคนอารมณ์ร้อนนะคะ
เหตุการณ์ขณะที่ชายคนขับรถเบนส์กับรถจักรยานยนต์
มีการทะเลาะวิวาสชกต่อยกันกลางถนน
มีคนเอาคลิปมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ค่ะ

นี่ต่อยกันไม่ยั้งหมัดเลยนะคะ
สมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอบันทึกเหตุการณ์
ทะเลาวิวาสที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ชายหนุ่มสองรายอารมณ์ร้อน
ชกต่อยตะลุมบอลกันกลางถนนเลยนะคะ
กอดรัดฟัดเหวี่ยงลงไปกองกับพื้น
โดยเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าชายที่สวมเสื้อสีเขียว
เป็นคนขับรถเบนส์ส่วนชายสวมเสื้อสีขาว
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็บันทึกภาพเอาไว้ทำไมเขาไม่ห้ามล่ะ
มีเสียงเออ พยายามไม่ห้าม อืม
ผู้คนในโลกออนไลน์ค่ะชมคลิปนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันนะคะ
บอกว่าคนสมัยนี้อารมณ์ร้อนขับรถไม่พอใจกัน
ถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันกลางถนน
หลายคนก็ตั้งคำถามอันนี้เฟิร์นรู้สึกว่าเป็นคล้ายๆดาบสองคมเหมือนกันนะคะ
ทุกคนก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการบันทึกเหตุการณ์

เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปกัน
ทำไมไม่มีใครไปช่วยไม่มีใครไปห้าม

จนสุดท้ายเนี่ยต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาห้ามปรามแทนนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจโทภัยรัฐทาคูณสารวัตรจราจร

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
เหตุการณ์ระหว่างรถเบนส์กับรถจักรยานยนต์
ก็มีปัญหาขับรถกระทบกระทั่งกัน
แล้วก็มีการชูนิ้วมือสัญลักษณ์กันนะคะกลางถนน

แล้วก็เลยสุดท้ายไม่ ไหวลงมาทะเลาะ วิวาทชกต่อยกัน อย่า ลูก อย่าลืม สิ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุทั้งคู่ก็ไม่มีใครติดใจเอาความอะไร

ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ขับรถอย่าอารมณ์ร้อนใจเย็นกันสักนิด
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะได้ไม่เจ็บตัวกันด้วยนะคะ ค่ะ
แต่ก็จริงนะเดี๋ยวนี้เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
คนก็จะหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป

แต่คนก็บอกว่าแต่เห็นแบบนี้บางคนไม่กล้าห้าม
กลัวโดนลูกหลงเพราะเขาแบบ อารมณ์ร้อนกันมากสังเกตคือหมัดไม่ยั้งเลยจริง ใช่
ใช่แล้วคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่เขาจะมาชกต่อยกัน

คนบางทีเห็นเหตุการณ์ก็คือต่อยกันแล้ว

ช่วงนี้อากาศร้อนคุณผู้ชมใครดูอยู่ทางบ้าน

เวลาเจอเหตุการณ์ที่ขับรถไม่พอใจกัน
หรือว่าใครขับรถไม่ดีมาปาดเราเนี่ย
มีวิธีการคลายอารมณ์ร้อนอย่างไร

ใครที่รู้สึกว่ามันทนไม่ได้จริง
ถ้าขับปาดกันขนาดนี้ต้องลงไปเจอ

แล้วก็ระงับอารมณ์กันบ้างแบ่งปันกันหน่อยดีกว่า

เป็นเพื่อนกับเราทางไลน์นะคะแล้วก็ส่งข้อความมา
พูดคุยกันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะฟรี